เหตุการณ์สุดสะเทือนใจนะรถบรรทุกเขาก็ขับไปบนสะพานภูมิพล
ค่ะ แล้วเพราะเอิญนะคุณผู้ชมคือยางมันแตกนะฮะ
ทำให้รถเสียการควบคุมไปกระแทกแล้วก็ทำให้คนในรถมีภรรยากับหลานสาวเนี่ย
ตกลงไปจากสะพานภูมิพลเสียชีวิตโอ้โหผู้ชายคนขับรถนี่แบบ
ดิ้นแบบแทบขาดใจ เป็นภาพที่สะเทือนใจมากเลย เสียใจอะ เนี่ยฮะ
คือกำลังจะไปฉลองปีใหม่กันด้วย แล้วต้องมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะฮะ
เป็นภาพที่สุดสะเทือนใจจริงคุณผู้ชมเพราะว่ารถบรรทุกสิบแปดล้อยางระเบิด
พุ่งชนขอบของสะพานภูมิพลอันนี้เป็นภาพวงจรปิดบนสะพานนะ
ประมาณสักสองทุ่มคืนวันก่อนก็ทำให้คนในรถก็มีภรรยากับหลานสาวตกลงมาบาดเจ็บ
สุดท้ายก็เสียชีวิตไปสองรายก็คือมีหญิงอายุสามสิบหกปี
ห่างกันไปก็พบศพเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุเพียงขวบเดียวเท่านั้นเอง
นั้นเนี่ยภาพเขาจับเอาไว้ได้เนี่ยฮะเนี่ยจังหวะนี้เลยนะครับ
แทกแล้วก็คนในรถก็กระเด็นตกลงไปนะครับเหตุการณ์นี้ผู้ตายเป็นภรรยาแล้วก็เป็นหลานสาวของคนขับรถครับ
แล้วคนขับรถก็โอ้โหโศกเศร้าอย่างหนักร้องไห้แบบฟูมฟายครวนคลาง
เสียใจมากอยู่ข้างศพภรรยากับหลาน
ทำให้เจ้าหน้าที่กับชาวบ้านที่เห็นก็เห็นใจครับ
แล้วก็คือมันหดหูใจกับสิ่งที่เห็น
คือเจ้าตัวคนขับเองนะสลบไปหลายรอบ
ด้วยความเสียใจมากร้องไห้แต่มากก็หมดสติไปหลายรอบ
โดยบอกว่าคือจะพาภรรยากับหลานไปเที่ยวปีใหม่ด้วย
หลังจากส่งของเสร็จเนี่ยกำลังจะขับรถกลับไปที่บ้านพัก

แต่มันมาเกิดเหตุการณ์นี้ซะก่อนนะฮะ
ทีนี้เราส่งผู้สื่อข่าวไปคุยกัน
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุ
บริเวณหอนาฬิกาใต้สะพานภูมิพล
ก็ยังคงมีเศษกระจกกระจัดกระจายเต็มพื้นที่
แล้วก็ด้านบนสะพานเนี่ยมีร่องรอยราวสะพานหัก
เข้าไปชนด้วยนะครับส่วนการจราจรบริเวณด้านล่างสะพานก็มีคนเนี่ยสัญจรเยอะแยะมากมาย
เป็นคนเห็นเหตุการณ์บอกว่าจู่ๆเนี่ยได้ยินเสียงดังมากเลยเหมือนเหมือนเหมือนฟ้าผ่าครับก็เลยออกไปนอกบ้านนึกว่าฝนตกแต่มองไปบนสะพานอ้าวมันมีบางสิ่งบางอย่างหล่นลงมาปรากฏว่าสิ่งที่หล่นนั้นเป็นคนครับเป็นผู้หญิงกับเด็ก แล้วพอมองไปด้านบนสะพานก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งตะโกนร้องอยู่ด้านบนด้วยความแค่ะ บบเสียงดังมากแล้วไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจนผู้ชายคนนี้
ลงมาบอกว่า เนี่ย เมียตกลงไปอะครับก็เลยไปรู้ความจริงว่ารถเขายางระเบิดแล้วก็ทำให้ภรรยากับหลานตกลงมาเสียชีวิตนะครับ
มันมีเสียงดังดังเหมือนกับ เสียงเหมือนฟ้าผ่าอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยอยู่อยู่ในบ้านอยู่แล้วทีนี้ก็เลยเดินออกมาข้างนอกบ้านว่า
เหมือนฝนเหมือนจะตกหรือเปล่าเพราะว่ามันมืดตั้งแต่ตอนเย็นแล้ว
แล้วทีนี้ก็ก็มองไปอะ มันเหมือนกับมีอะไรหล่นลงมา
แต่ว่าพี่เป็นคนที่สายตาไม่ค่อยดีอย่างนี้ค่ะ

ก็เป็นว่าพี่ผู้หญิงหล่นลงมาแต่ว่าแล้วก็มีเด็กด้วย
ส่วนตำรวจสพพระประแดงก็อยู่ในพื้นที่เกิดเหตุเข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์ตั้งแต่คืนที่เกิดเหตุแล้ว
พร้อมกับแขวงการทางก็คาดว่าเป็นเพราะว่ารถบรรทุกนั้น
รถเสียสมดุลล้อก็เลยระเบิดจนทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมานะครับ